สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้สถานการณ์น้ำสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับ
แต่ยังไว้วางใจไม่ได้เพราะว่าต้นสัปดาห์มีโอกาสที่จะเจอฝนตกชุกอีกครั้งหนึ่งในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
และแน่นอนตอนบนอย่างภาคเหนือภาคกลางในระยะนี้ยังคงมีฝนตกปล่อยอย่างต่อเนื่อง
ยังไงใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในช่วงสุดสัปดาห์นี้ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิต
แต่แน่นอนลมหนาวมาเยือนเมืองไทยของเราในช่วงกลางสัปดาห์ครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
กลุ่มฝนกลุ่มเมฆที่ปกกลุ่มในเมืองไทยของเราตอนนี้บางตาลงแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่ทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
จะค่อยเคลื่อนขึ้นไปบริเวณพื้นที่อ่าวเมาะตะมะของประเทศพม่านะครับ
หลังจากนั้นก็จะไปรวมกับกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ทีนี้ปัจจัยสำคัญที่น่าจับตามองก็คือเรื่องของมรสุมฤดูหนาวนั่นเอง
คาดการณ์ว่าในช่วงต้นสัปดาห์ครับมรสุมนี้จะแรงขึ้น
ก็จะทำให้ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะตอนกลางถึงตอนล่างอาจจะเยอะขึ้นนะครับคลื่นแรงขึ้น
แต่ที่สำคัญลมหนาวนี้ก็จะหอบเอาอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนนั้น
แผ่ปกคลุมด้วยนี่คือกราฟิกมวลอากาศเย็นครับ
สีฟ้าจะสังเกตว่าเริ่มมีการแผ่มาในช่วงกลางสัปดาห์หน้าแน่นอนครับ
เหนือภาคอีสานได้หนาวสมใจฝนลดลงด้วย
มาดูกันนะครับว่าในแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้างจากการตรวจสอบณขณะนี้
ภาคเหนือจากการตรวจสอบพบว่าในระยะวันที่ สิบถึงสิบสาม โอกาสการเกิดฝน
ครับ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ใครจะไปยอดดอยอากาศหนาวครับ
อุณหภูมิต่ำสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส สิบสี่ถึงสิบ
เย็นสบายแน่นอนครับอุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต
ส่วนตามยอดดอยคาดการณ์ว่าต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสอง องศาเซลเซียต
อีสานครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิบสอง
โอกาสการเกิดฝนยังมีอยู่นะครับ ร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่
ตามยอดภูต่ำสุด สิบสามถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
ในวันที่ สิบสามถึงสิบหก อากาศจะเย็นลงประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียส
ยอดภูหนาวถึงหนาวจัด สิบถึงสิบสอง องศาเซลเซียต
ภาคกลางครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบสาม
โอกาสการเกิดฝนยังมีครับร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ส่วนใหญ่บริเวณฝั่งตะวันตกแล้วก็บริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
แต่ว่า สิบสี่ถึงสิบหก อากาศเย็นสบายครับ อากาศจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออก สิบถึงสิบสาม ครับโอกาสการเกิดฝนยังมีอยู่นะครับร้อยละยี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
สิบสี่ถึงสิบหก อากาศจะเย็นลงเช่นเดียวกันครับประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ใครจะไปทะเลครับคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ทีนี้มาดูภาคใต้จากการตรวจสอบ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง
ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ลดลงจากช่วงที่ผ่านมา
คลื่นนั้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยระวังหน่อยเพราะว่าอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
สิบห้าถึงสิบหก น่าจับตามองอากาศจะเย็นลงฝนเพิ่มขึ้นครับ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนใหญ่บริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
มาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบถึงสิบสาม โอกาสการเกิดฝนยังมีนะครับ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
แต่ว่า สิบสี่ถึงสิบหก นั้นเตรียมรับลมเย็นนะครับซึ่งก็จะทำให้อากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
มีทั้งฝนมีทั้งเรื่องของความหนาวเย็นมาปนๆกันแบบนี้อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายยังไงช่วงนี้ก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ